คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดบุรีรำ

คุณยายเนี่ยแก่แล้วอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วค่ะ
แกใช้เสียมเอามีดออกไปขุดปูหาผัก
ว่าส่วนหนึ่งจะเก็บไว้กินส่วนหนึ่งจะขาย

แต่โจรค่ะมันเห็นคุณยายไปคนเดียว
มันไปคว้าเสียมที่ยายพกติดตัวไปเนี่ยนะ
กระหน่ำตีที่หัวยายจนเลือดอาบเลยแถมเตะยายด้วยนะคุณ
แล้วเนี่ยสุดท้ายยายเอาชีวิตรอดมาได้รอดมาได้ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
แต่ดูมันทำใจร้ายเหลือเกินกับคนแก่ก็ยังทำอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
คุณยายผู้เคราะห์ร้ายชื่อว่าคุณยายแตงอ่อนแผ่นทอง
สภาพคุณดูนะ โอ้โหเนี่ยใบหน้าเขียวช้ำที่มือทั้งสองข้างศีรษะ
มีรอยเย็บที่ไหล่ก็มีรอยเขียวจากการถูกทำร้ายด้วยนะคะ
คุณยายแตงอ่อนค่ะแกอุ้ยตายแล้วคุณดูที่
คุณยายอะเนี่ยคุณยายพาเราลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะคะ
บริเวณป่าใกล้กับสรรเขื่อนลำนางรองเล่าให้ฟังบอกว่า
บ่ายสามของวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมายายปั่นจักรยานพร้อมกับอุปกรณ์
เสียมีดอิโต้เล็กแล้วก็ตะกร้าออกไปตั้งใจว่าจะไปขุดปูเก็บผัก
เพื่อเอาไปกินแล้วก็เอาไปขายในตลาดคุณวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะ
ครับ จู่ก็มีวัยรุ่นอายุสักประมาณยี่สิบกว่าปีค่ะ
ผิวดำแดงนี่รูปภัณฑ์สันธารนะคะสูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
ใส่เสื้อเสื้อเชิดสีดำแขนยาวกางเกงยีนขายาวสวมหมวกกันน็อก
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดใกล้กับตรงที่ยายกำลังเก็บผัก
ตอนแรกยายยายแตงอ่อนบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจนะคะแต่ผู้ชายคนนี้เดินวนไปเวียนมาผิดปกติ
นานผิดสังเกตก็เริ่มรู้สึกแปลกแล้วนะ
แต่ก็ไม่รู้จะทำไงเพราะตอนนั้นแถวนั้นก็อยู่คนเดียวอะค่ะ
จะตะโกนขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้
ช่วงที่ยายแกกำลังก้มหยิบตะกร้าจะกลับแล้วนะ
ชายคนนั้นออกลายโจรเลยค่ะ
คว้าเสียมของยายที่ยายตั้งใจจะเอามาขุดปูเนี่ย

แล้วตีซ้ำไปที่ไหล่อีกจนยายล้มลงค่ะ

ยายพยายามดิ้นสุดฤทธิ์นะคะ
ยายตั้งใจจะคว้ามีดในตะกร้ามาป้องกันตัว
แต่คนร้ายก็ยังแย่งมีด
แย่งมีดจนกระทั่งมีดเนี่ยบาดมือยายนะคะ
ก่อนที่จะใช้มีดจี้บังคับให้ยายส่งเงินมา
แต่ยายบอกว่าไม่มีเงินปะโถ
มาขุดปูมาเก็บผักใครจะพกเงินมา
ยายบอกนะไม่ได้มีเงินติดตัวมาสักบาท

ได้แต่ยกมือไหว้ขอชีวิตจากโจร
เรามาถึงจุดที่เราต้องยกมือไหว้ขอชีวิตจากโจร

นี่คือวิธีที่ยายรอดคุณ

ยายแกก็เลยเดินหนีเลยค่ะในสภาพคือ

เย็บแผลที่ศีรษะไปสี่เข็ม
มือทั้งสองข้างอีกห้าเข็มด้วยกัน
ก็ยกมือไหว้มันจะจับเออยายก็ยกมือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์

เลยยายบ่มีเงินจักบาทดอกละ จ้า พูดให้เขาฟัง
มันก็ซี่หน้ายายไป

โอ้โหจิตใจมันนะโจรนะ โอ้โห อืม

คุณยายแตงอ่อนแกบอกว่าแกไปแจ้งความไว้ที่สพนดินแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจเองก็ลงพื้นที่จะพยายามเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่จนถึงวินาทีที่เราอ่านข่าว ยังไม่ได้ตัวคนร้ายค่ะ
มันก็เป็นทุ่งนาเนอะตามจับยากกล้องก็ไม่มี